ค่ะคุณผู้ชมคะถ้ายังจำกันได้ก่อนหน้านี้ภาพของน้องนายนพัฒน์
ซึ่งตัวน้องนายเองไม่ได้ยินยอมเลยนะ

ว่าภาพนี้ถูกนำไปใช้โดยที่ไม่ได้ขออนุญาตก่อน
ทางเจ้าตัวเองก็ไม่ได้ยินยอมนะคะ
ล่าสุด เรื่องนี้เข้าสู่กระบวนการยุติธรรมไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
เลยทำให้การเจอสื่อครั้งล่าสุดของพระเอกสุดฮอตอย่างน้องนายนพัฒน์เนี่ย
ไม่ขอพูดถึงประเด็นร้อนเรื่องคดีความ
ที่ถูกนำภาพไปแอบอ้างเป็นพรีเซนเตอร์ร้านค้าออนไลน์
โดยเกรงว่าจะมีผลต่อรูปคดี
และขอให้เรื่องนี้ผู้จัดการรับหน้าที่เคลียร์แทนเลยนะคะ
ซึ่งนับจากนี้ก็ต้องดูรายละเอียดการรับงานให้มากกว่าเดิม
และถึงแม้จะมีเรื่องมีราวเป็นคดี
ก็ไม่ได้ทำให้งานของหนุ่มคนนี้เขาลดน้อยถอยลงไปเลยนะคะ
ตอนนี้ผมไม่ทราบอะไรเลยครับผม
ก็ปล่อยให้เป็นหน้าที่ผู้จัดการแล้วฮะ
มีความคืบหน้าอะไรยังไงบ้างมีได้พูดคุยกับคุณแม่
ไม่ผมทำงานของผมอย่างเดียวเลยครับไม่ทราบจริง
ตอนนี้ผมกำลังเตรียมงานแสดงของผมอยู่ชิ้นหนึ่ง

ตอนนี้ก็คือน้องนายเนี่ยไม่รู้เรื่องแล้วล่ะ
ตัดไปให้ผู้จัดการส่วนตัวเป็นคนเคลียร์เรื่องนี้แทนนะคะ
เพราะว่าถ้าเกิดว่าพูดอะไรไปอาจจะส่งผลต่อรูปคดีก็เป็นได้